กรุงเทพ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power สวัสดี
ครับข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ สด
เอาละครับวันนี้คุณมดดำก็
มดดำกำลังติดสถานการณ์รถติดข้างนอกอย่าง โอ้โหเขาบอกว่าอโศกวันนี้ติดแบบคนลงมาเดินได้แบบรถ พี่มดดำ

ขยับเลย นะครับ วันนี้น้องแองจี้ขอนั่งเป็นพิธีกรแทน

แต่ที่แน่นะครับวันนี้นะครับเราก็ยังตามติดสถานการณ์นะครับ
ของน้องทั้ง สิบสาม ชีวิตนะครับ
ที่ยังติดอยู่ในถ้ำหลวงนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้คนไทยทั้งประเทศนะครับ

เพื่อที่จะให้ทั้งหน่วยซิลหรือว่าหน่วยงานภาคต่างนะครับ
ได้มีการเข้าไปช่วยเหลือน้องอยู่
วันนี้เรียกว่าติดตามสถานการณ์มาหลายวันแล้ว

ก็ประจำการอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ
วันนี้ก็คุณภูริพัฒน์บุญนินหรือว่าคุณชิว

สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชิวค่ะ
คุณชิวครับ ตอนนี้คุณชิวอยู่ที่พื้นที่เลยใช่ไหมครับ ผมต้องบอกผมต้อง
ถูกต้องครับผมอยู่หน้าถ้ำอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยครับพี่หนุ่มครับ
ครับผมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์
ผมต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยเมื่อก่อนหน้าที่จะเข้าโฟนอินเนี่ย
ประมาณยี่สิบนาทีที่ผ่านมาฝนตกลงมาอย่างหนักมากครับพี่ครับ

ฝนตกมาเนี่ยมันทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น
ทำให้เกิดอุปสรรคในการค้นหามากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะจริงวันนี้ตลอดทั้งวันคือฝนตกทั้งวันเลยไหมคะ
คือตลอดทั้งวันของวันนี้ตอนเมื่อช่วงเมื่อช่วงเช้าเนี่ย
เมื่อช่วงเช้าถึงช่วงสายเนี่ยท้องฟ้าปิดครับ
ท้องฟ้า ปิดแล้วฝนมันจะตกปล่อยๆตกลักษณะแบบ อืม
ตกน่ารำคาญตกทั้งคืนนะฮะแต่สักประมาณช่วงประมาณเที่ยงมาเนี่ย
ท้องฟ้าเปิดก็แดดออกจ้าเลยฮะแดดออกจ้าเลย
แล้วทีนี้เพิ่งมาตกไปช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ที่ผ่านมา
แต่ตกครั้งนี้เนี่ยตกหนักตกแบบตกหนักมากกว่า สามสี่ วันที่ผ่านมาอีกครับ
คุณรถเมย์ครับ โอ้โห ครับผมเออขอโทษนะฮะเห็นบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับ
ได้มีการระดมนะฮะเครื่องสูบน้ำเข้าไปนะครับ
จนถึงเดี๋ยวนี้เองเนี่ยประมาณยี่สิบเครื่องเห็นบอกเอาน้ำไม่อยู่เลยเหรอฮะ
คือต้องบอกตรงๆเรียนตามตรงนะฮะปริมาณน้ำในถ้ำเนี่ยมันสูงมาก
สูงถึงโอ้โหหลายหลายหลายสิบเมตรนะฮะแล้วแล้วความสูงเนี่ยประมาณ เกือบเกือบเกือบสิบเมตร
ความยาวเป็นกิโลครับคุณหนุ่มครับเครื่องสูบน้ำเนี่ยเครื่องสูบน้ำถึงถึงจะมากมายขนาดไหน ครับ
แต่ปริมาณน้ำมันเยอะมากมันไม่สามารถระบายน้ำได้ทันยิ่ง
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยรวมถึงคือตั้งแต่ช่วงห้าทุ่มจนถึงช่วงเช้าเนี่ยน้ำมันล้นขึ้นมาหน้าปากถ้ำเพราะว่าฝนมันตกตลอดทั้งวัน น้ำมันเอ่อล้นมาหน้าปากถ้ำ ค่ะ
ทำให้เครื่องสูบน้ำเนี่ยพังเครื่องสูบน้ำพังไม่สามารถระบายได้
ปกติปากถ้ำเนี่ยจะไม่มีน้ำเอ่อล้นออกมานะฮะแต่มันมีน้ำเอ่อล้นออกมานั่นก็หมายถึงว่าค่ะ
ในถ้ำเนี่ยน้ำมันท่วมแล้วฮะท่วมถึงเพดานแล้วมันถึงเอ่อล้นมาปากถ้ำ
เราต้องยุติการค้นหาเป็นการชั่วคราวเพื่อที่จะให้ระดับน้ำมันลด
และพยายามที่จะเร่งกำลังเครื่องสูบน้ำให้สามารถใช้ได้อย่างล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
มีรถขุดเจาะน้ำบาดานที่มาจากโคราชเลยนะฮะ
พอเขาทราบข่าวว่าต้องการความช่วยเหลือทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็สั่งการมาเลย
มาเจาะขุดน้ำบาดานซึ่งการเจาะขุดน้ำบาดาลเนี่ย
จะช่วยระบายน้ำส่วนกลางของถ้ำได้
เจาะไปลึกเท่าไหร่ประมาณ หนึ่งพัน เมตร
หนึ่งพัน เมตรก็คือ หนึ่ง กิโลเมตรฮะ
ถ้า เจาะออกมาสำเร็จเนี่ยมันจะทำให้น้ำส่วนกลางนั้นสามารถระบายออกมาได้ครับ ค่ะ
ซึ่งณจนถึงตอนนี้เนี่ยความพยายามมาหลายวันเนี่ยยังไม่สามารถเข้าถึงส่วนกลางได้
ส่วนกลางถ้ำนะฮะถ้าเครื่องขุดเจาะน้ำที่สำเร็จเนี่ย
น้ำส่วนกลางถ้ำก็จะก็จะสามารถระบายออกมาได้
แล้วก็มนุษย์กบเอยหน่วยซิลเอยก็จะสามารถดำน้ำเข้าไปสู่กลางถ้ำ

ค่ะอันนี้ตอนนี้ก็มีนักดำน้ำที่เป็นระดับโลกก็มาดำน้ำอยู่
เห็นบอกว่าวันนี้เข้าไปสองชั่วโมงหาไม่เจอเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับคือน้ำในถ้ำเนี่ยมันไม่ใช่น้ำที่จะจะใสไงฮะ
น้ำเนี่ยมันเป็นน้ำขุ่นที่ปนดินปนโคลนที่ขึ้นมาจากเขาอะฮะ
มาจากเขาแล้วไหลลงน้ำมันทำให้น้ำเนี่ยมันมันเป็นสีโครนนะฮะ
พอเราดำน้ำไปตามสระว่ายน้ำทั่วไปเราจะเห็นใช่ไหมฮะว่า

แต่เนี่ยมันมันเป็นสีคนมองไม่เห็นอะไร
แค่เรายื่นมือออกไปเนี่ยเราไม่สามารถเห็นมือเราได้นะฮะ
ก็เลยทำให้ไม่สามารถจับทางได้ว่าทางไหนกันแน่
รวมไปถึงระดับน้ำมันทะลุไปถึงเพดานถ้ำทะลุไปถึงเพดาน
ถ้ำมันมันทำให้หน่วยซิลหรือว่าตำรวจน้ำมนุษย์กบ

ไม่สามารถดำได้เพราะว่ามันไม่มีรูที่จะสามารถ
โผล่พ้นน้ำออกมาหายใจได้ฮะ
ครับผมเอ่อล่าสุดนะฮะเห็นทางคุณดำรงพิเดชนะฮะ
ซึ่งเป็นอดีตอธิบดีกรมอุทยานนะฮะ
แกได้มีการออกมาตั้งข้อสังเกตนะครับว่า
ณเวลานี้เองเนี่ยนะครับน้ำเนี่ยอาจจะมาจากพื้นที่เกษตร

ท่านบอกอาจจะต้องเป็นน้ำที่ใสนะฮะหรือมาจากลำทานจะต้องใส
ตอนนี้เห็นบอกว่าน้ำเนี่ยโอ้โหขุ่นคลักมากเลย
แล้วก็มีกิ่งไม้มีรากไม้ใบไม้ปนเข้าไปเยอะมาก
เป็นไปได้ไหมครับว่าจะเป็นอย่างที่ท่านกล่าวนะฮะ
นี่ก็เป็นอีกการตั้งข้อสังเกตหนึ่งในที่ประชุม
รวมถึงท่านอธิบดีกรมต่างของทศเนี่ย
ก็มาในพื้นที่ท่านก็ตั้งข้อสังเกตครับว่า
อย่างอย่างการตั้งข้อสังเกตของท่านดำรงพิเดชเนี่ย

หรือว่าเขาตอนนี้เนี่ยเขากำลังไปหาวิธี
ที่จะอุดน้ำที่จะเข้าสู่ถ้ำอยู่ฮะ ค่ะ

เนี่ยการการที่เขาบอกว่าน้ำมาจากแปลงเกษตรไหม

มันไหลเข้าสู่ในกลางถ้ำนั่นเองครับ

เพราะว่าตอนนี้เห็นบอกว่าอุปสรรคจริงเลยเนี่ย
คือเกิดจากน้ำเนี่ยแหละฮะถ้าเกิดว่าเจอต้นเหตุหรือว่าเจอต้นน้ำ
ที่สามารถไปอุดได้ตามรูต่างเนี่ยก็น่าจะบรรเทาได้ตรงนี้
ถูกไหมฮะ ถูกต้องครับคืออุปสรรคหลักๆเนี่ยคือน้ำจริงๆครับเพราะว่าบริเวณเขาเนี่ยมันกว้างใหญ่ เกือบเกือบสิบกิโลฮะมันกว้างใหญ่มาก ค่ะ

เราไม่สามารถที่จะไปหาต้นต้นต่อของน้ำ

เพราะว่าคือน้ำมันไหลมาเรื่อยมันฝนตกลงมาเรื่อยฮะ
มันมาสมทบกันจากที่ต่างเข้ามาเนี่ย
คือทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเขาพยายามนะฮะ
เขาทำงานอย่างเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือ

มาบัญชาการเหตุการณ์นอกเหนือจากผู้ว่าเนี่ย
ยังมีภาคส่วนต่างทั้งรัฐและเอกชนเนี่ย
เข้ามาร่วมกันที่จะปฏิบัติภารกิจในการค้นหา
ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาสามารถอุดน้ำได้

แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถหาได้
ทำให้น้ำมันเข้ามาเติมเรื่อยเติมเรื่อย

แล้วก็ต้องรอให้ระดับน้ำมันลดอีกครับพี่หนุ่มครับ
เห็นบอกว่าเออมาถึงปากถ้ำเลยใช่ไหมฮะตอนนี้
ถูกต้องครับน้ำนี่เอ่อขึ้นมาถึงปากถ้ำ
และตอนนี้ก็พยายามใช้เครื่องสูบน้ำ
เพิ่งมาสูบน้ำได้เมื่อตอนบ่ายสามที่ผ่าน

ไม่สามารถ สูบน้ำได้เพราะว่ามันมันมัน อืม
มันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคหลายอย่างนะฮะ
เขาก็พยายามเร่งประชุม
วันนี้เนี่ยทางพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
ผู้ว่าราชการผู้ว่าเอ่อขออภัยครับ
ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะ
มาประชุมที่ศูนย์ปฏิบัติการเนี่ย
ร่วมๆ สี่ถึงห้า ชั่วโมงที่จะ อืม
หาวิธีการที่จะช่วยเหลือได้
ซึ่งเขาก็หาวิธีหลากหลายวิธี
เอ๊ะจะเจาะผนังถ้ำไหม
จะโรยตัวจากป่องต่างไหม
คือเขาทำทุกอย่างที่จะสามารถทำได้

ของทางปตทสผที่จะ ร่วม ค่ะ

เขาคือต้องบอกว่าทำทุกวิถีทาง
ที่จะค้นหาเด็กทั้งสิบสาม
คนให้ออกมาได้อย่างเร่งด่วนครับพี่หนุ่มครับ
แล้วอย่างอย่างเครื่องสแกนเครื่องสแกนใต้ดินตอนนี้เริ่ม
เริ่มปฏิบัติงานลงไปในถ้ำบ้างหรือยังคะ
คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปในพื้นที่นะฮะ
เราเลยไม่สามารถรู้ได้ว่าหน่วยงานไหนเนี่ย
ทำความคืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหนบ้าง
แต่ที่ผมได้รับทราบว่าเครื่องสแกนเนี่ยเริ่มที่จะมีการสแกนแล้วสแกนแล้วนะฮะ
รวมถึงทางปรทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็นำสายไฟเบอร์ออปติกเนี่ยเข้ามาติดภายในถ้ำ
รวมถึงนอกเหนือจากสายไฟเบอร์ออปติกเนี่ยเขายังเอากล้องอินฟราเรดเนี่ยมาติดข้างในถ้ำด้วยนะฮะ
เพื่อตรวจจับความร้อนภายในถ้ำเขาลากไปประมาณประมาณกิโลเมตรครึ่งนะฮะจากจากจากแผนที่จะต้องลากสี่กิโล
อย่างที่ทุกคนบอกเลยฮะอุปสรรคหลักจริงเลยนี่คือน้ำอย่างเดียวนะฮะ
น้ำอย่างเดียวจริงๆที่เป็นอุปสรรคหลักที่ยังไม่สามารถค้นพบค้นเจอน้องๆทั้งสิบสามคนได้ครับ
แน่นอนเมื่อตอนบ่ายที่ผ่านมานะฮะมีการบอกเจอหมวกหมวกที่เป็นซุปเปอร์แมน
สรุปแล้วหมวกอันนี้ใช่เป็นของเด็กทั้งสิบสามคนนี้ไหมฮะ
คือจากการตรวจสอบไปที่ญาติของน้องที่เป็นหมวกซุปเปอร์แมนแล้วนะฮะ
ทางญาติยืนยันเขาว่าไม่ใช่หมวกของแต่อย่างใดนะฮะซึ่ง
ก็คาดเขาว่าอาจจะเป็นของใครไหม รู้ว่าของใคร ไหมเขา
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ โอเคครับได้ยินแล้วครับ
วกซุปเปอร์แมนที่ตอนนี้แน่นอนว่าเป็นกระแสที่คนแชร์กันเยอะเหลือเกิน

คือประเด็นนี้เนี่ยหลายคนแชร์มากเหลือเกิน
แต่ไม่รู้ว่าอยู่ในพื้นที่จริงหรือเปล่า
เราได้สอบถามไปทางญาติของน้องที่คิดว่าจะเป็นเจ้าของหมวก
ทางญาติยืนยันครับว่าไม่ใช่หมวกน้องโตโต้แต่อย่างใดครับ
หมวกใบนี้ไม่รู้ว่าเป็นของใครด้วย ครับ

ทั้งสิบสามคนก็บอกว่าไม่ใช่หมวกของหลานตัวเองครับ

เมื่อวานบอกมีการเจอมือถือเครื่องหนึ่งด้วย

ข้อมูลเรื่องมือถือที่ผมยังไม่ได้รับรายงานนะฮะแต่

แต่ที่เขาเห็นเนี่ยเขาเห็นกระเป๋าฮะ

กระเป๋าเนี่ยไปอยู่ทางฝั่งขวามือของถ้ำ
ซึ่งฝั่งขวามือเนี่ยยังไม่มีใครที่ไปค้นหานะฮะ

ท่านพลตำรวจเอกวิราชัยทรงเมตตาเนี่ย
พอรับทราบอย่างนั้นก็รู้เลยครับว่า
สัญชาตญาณของเด็กต้องการความช่วยเหลือเนี่ย

ทางสุนัขของตำรวจคือเคนายนะฮะ
เอาเสื้อผ้าของน้องทั้งสิบสามคนที่อยู่กับผู้ปกครอง
มาให้ทางรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ

หมาตำรวจดมก็พยายามระดมค้นหาบนเขา

ก็ตอนนี้ยังไม่พบข้อมูลว่า

ระดับน้ำมันยังไม่ลดลงครับพี่มดดำครับ
เอาเป็นว่าณขณะนี้คือเจ้าหน้าที่ทุกคน
ก็หยุดการปฏิบัติหน้าที่อยู่ใช่ไหมคะ

ฝนตกหนักมากผมบอกเลยว่าฝนตกหนักมาก

เขามีใจที่จะทำเพื่อค้นหาน้องจริงครับ
ฝนตกเขาก็ยังทำงานต่อ
เขาทำงานต่อโดยที่แบบไม่ได้หยุดเลยนะฮะ
ทางตำรวจทางทหารทางภาคเอกชนเนี่ยมาร่วมกัน

แม้จะฝนจะตกหนักเขาก็ยังตากฝนยืนตากฝน
นักข่าวก็ยืนตากฝนรายงานข่าว

ในการที่จะลากสายไฟลากสายยางเครื่องสูบน้ำ
ลากอะไรต่างๆที่จะให้หาน้องให้เจอเร็วๆครับพี่รถเมย์ครับ ครับ

ณตอนนี้เขาบอกว่าจากประเทศสหรัฐอเมริกา
จะมีการส่งทหารหญิงจากหน่วยงานนะฮะ
ต่างประเทศมาช่วยอีกสิบสามชีวิตด้วยใช่ไหมฮะ
มาถึงแล้วนี่ใช่ไหมคะเห็นจากภาพ
ข้อมูลนี้ผมอยู่บริเวณหน้างานจาก

แต่ว่าผมเจอทางทหารที่เป็นทหารชาย
ที่มาจากอเมริกาประมาณประมาณสิบคนที่มา

สองตีสามเขาเข้าพื้นที่เลยนะฮะเขาเข้าพื้นที่ค้นหาเลย
ออกมาประมาณเกือบเกือบเที่ยง
เขาก็เข้าไปพักผ่อนทุกคนก็คือ

ทุกคนก็ร่วมมือร่วมใจกันค้นหาด้วยครับคุณพระดำครับ
ครับผมตอนนี้เห็นบอกว่าทางท่านทศพรนุษย์อนงนะฮะ
อธิบดีกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยนะครับ
ก็ได้มีการยืนยันออกมาบอกว่าจะมีการขุดเจาะถูกไหมครับ
ถูกต้องครับการขุดเจาะเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแผนในการค้นหา

เป็นแผนใหม่ที่เกิดขึ้นในวันนี้แต่การขุดเจาะเนี่ยจะเป็นแผนสุดท้าย
ครับ เพราะว่าการเจาะเนี่ยจะต้องใช้เครื่องมือหนัก
เครื่องมือเนี่ยหนักประมาณหนึ่งตัน
เขาบอกว่ามันต้องสำรวจความแข็งแรงของถ้ำ
ก่อนว่าแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนพอที่จะขุดเจาะได้ไหม
แต่การขุดเจาะก่อนที่จะขุดได้เนี่ยเราต้องใช้ระบบสแกนเหมือนเปรตอ่า
หรืออะไรสักอย่างเนี่ยฮะที่เขาพูดกับผมเนี่ย
เขาบอกว่าจะต้องให้ค้นเจอก่อนว่าเด็กทั้งสิบสามคนอยู่ตรงจุดนี้

ซึ่ง เครื่องมือที่หนักหนึ่งตันเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเอาเครื่องไม้เครื่องมือไหนครับ
ที่จะยก ไปไว้บนเขาได้ถูกต้องครับถูกครับยกขึ้นไปข้างบนถูกไหม

ตอนนี้ก็เป็นเป็นวิธีทางสุดท้ายที่เขาจะทำนะฮะ
เพราะว่ามันต้องใช้ความร่วมมือจากหลายฝ่ายจริงครับ
เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่จะสามารถขุดเจาะได้เนี่ย
มันเป็นเครื่องมือที่หนักหนักพอสมควรครับคุณหนุ่มครับ

ตามกำหนดการของนายกรัฐมนตรีนั้น

พรุ่งนี้ท่านจะเดินทางออกจากออกจากทางท่าอากาศยานของทหารประมาณเจ็ดนาฬิกา
จะมาถึงนี่ก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งแปดโมง

ห้ามให้ทุกหน่วยงานมาตั้งแถวต้อนรับ

ผู้บัญชาการทหารอากาศและ

ครับผมตอนนี้สัญญาณอาจจะแคลกนิดนึงนะฮะ

ให้กำลังใจกันอยู่ณจุดบริเวณตรงนั้นแล้วนะฮะ

คนมาให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่ครับพี่หนุ่มครับ
ครับผม ขอบคุณคุณภูริพัฒน์นะฮะ กลับเมื่อไหร่ฮะเนี่ย พี่มดดำพี่หนุ่มพี่รถเมย์ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว

ผมอยาก ทราบตอนนี้ผู้ปกครองพ่อแม่พี่น้องของเด็กๆเป็นยังไงบ้างได้ครับ
คือตอนนี้ผู้ปกครองพ่อแม่พี่น้องของเด็กเนี่ย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่มีการจัดโซนนิ่งพื้นที่ครับพี่หนุ่มครับ
ก็จะจัดโซนนิ่งพื้นที่ใหม่จัดระเบียบพื้นที่นะฮะ
ก็ให้ผู้ปกครองไปอยู่อีกโซนนึง
โดยมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลทั้งเจ้าหน้าที่ของกรมสุขภาพจิต
ที่เป็นพวกหน่วยงานเยียวยาจิตใจอย่างนี้ฮะ
จัดกิจกรรมไม่ให้ทางผู้ปกครองเครียด
เมื่อเช้าเนี่ยผมก็เห็นทางทางพระเนี่ยฮะ
เป็นพระอาจารย์เกจิเนี่ยมาให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กทั้ง
ครูบาน้อยนะฮะครูบาน้อยรู้จักครูบาน้อยไหมครับ
ครับ ท่านก็มาท่านก็มาให้กำลังใจผู้ปกครองด้วยเหมือนกัน
ซึ่งครูบาน้อยเนี่ยก็มาทำพิธีเปิดทางเปิดป่าเปิดเขา
ให้สามารถค้นพบเด็กทั้งสิบสามคนด้วยครับพี่หนุ่มพี่รถเมย์ครับ โอเคครับ
ผมขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณค่ะคุณภูริพัฒน์ขอบคุณค่ะ เอาละฮะเป็นความคืบหน้า
นะฮะถือว่าเป็นความคืบหน้านะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปดูกราฟิกนิดหนึ่งนะครับ
ว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยเป็นยังไงนะฮะเห็นบอกน้ำสูงขึ้นเยอะมาก
นี่นะฮะเป็นกราฟิกของทางไทยรัฐที่ได้ทำขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
เห็นบอกตอนนี้น้ำเนี่ยก็เรียกว่าท่วมนะครับแล้วก็เอ่อมาจนถึงเห็นไหมฮะ
ทางปากถ้ำแล้วนะครับซึ่งจริงแล้วตอนแรกตรงนั้นจะไม่ค่อยมีน้ำถูกไหมฮะ
ถ้าเกิดเราเดินขึ้นไปข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสามแยกอย่างที่เมื่อวานนี้มีการพูดคุยกันไปถูกไหมฮะ
เลยโถงที่หนึ่งไปปุ๊บเนี่ยจะเป็นสามแยกถ้าเลี้ยวขวาไปเนี่ยจะเป็นน้ำที่มาจากทาง
ผาหมีนะฮะทางซ้ายตอนแรกน้ำมันจะแห้งอยู่นะฮะ
แล้วก็เป็นแอ่งลงไปแล้วก็เป็นเนินสูงขึ้นนะครับ
ตอนนี้ท่วมแบบแทบจะแบบโอ้โหมิดหมดแล้วนะฮะก็นี่เป็นเป็นสถานการณ์ล่าสุดนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าก็ได้มีการเตรียมนะครับ
วันพรุ่งนี้อาจจะมีการขุดเจาะลงไปแต่ต้องใช้เครื่องมือหนักในการที่เอาขึ้นไปบนเขานะครับ
เพื่อที่จะเจาะลงมานะครับแต่ว่ารู้สึกจะมีอยู่สี่ตัวด้วยกันนะฮะที่จะนำขึ้นไป
แต่แต่ละตัวเนี่ยก็หนักกันตันกว่าสองตัน กำลังคิดกันอยู่ว่าจะต้องเอายังไงต่อไปนะครับ ใช่
ก่อนอื่นเห็นบอกว่าจะต้องมีการที่จะเปิดปากถ้ำนะฮะหรือว่าบริเวณปล่องต่างๆนะครับที่จริงๆแล้วไม่ได้ตันนะฮะ
แต่ว่าเล็กมากอาจจะต้องใช้เครื่องมือเนี่ยแยงลงไปดูนะครับว่ามีเด็กอยู่ตรงจุดนั้นไหม
หรือว่าตรงจุดไหนนะครับถ้าเกิดว่ามีเนี่ยจะได้เจาะลงไปถูกที่นะครับ
ก็เป็นการคาดการณ์อีกอย่างหนึ่งเป็นแผนเขานะฮะก็นี่คือเป็นเรื่องราวอัปเดตก็ติดตามทางไทยรัฐนิวโชว์
จะมีการรายงานสดเข้ามาเรื่อยๆทั้งวันที่จริงวันนี้ทางไทยรัฐก็รายงานสดเข้ามาทั้งวันอยู่แล้ว ครับ
ในขณะที่คนไทยทั้งประเทศส่งแรงใจกันไปอาสาสมัครตอนนี้ก็ไปอยู่ที่นั่นกันเยอะ
วันนี้มีข่าวข่าวหนึ่งที่เขาแชร์กันแล้วก็คนก็ร่วมด่ากันเยอะเหมือนกัน
คืออาสากู้ภัยนะฮะสยามรวมใจนี่บอกโอ้โหแม่งเหนื่อยมาทั้งวันกลับต้องมาเจอเรื่องแบบนี้

ฉาชีพทุบกระจกรถฉกทรัพย์ คือในขณะที่เขาต้องจอด

ต้องไหมฮะบริเวณตรงนั้นมันก็เป็นที่มืดอยู่แล้วล่ะก็ต้องไปช่วยทำงานกันหมด
กรณีที่เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานเข้าพื้นที่เนี่ยช่วยค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายเนี่ยฮะ
ตามที่ข่าวเสนอไปกลุ่มคนอาสากู้ชีพกู้ภัยไทยแลนด์เนี่ยได้โพสต์ภาพครับ
รถเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยเนี่ยทีมสยามร่วมใจซึ่งจอดไว้ตรงริมทางเข้าถ้ำหลวง
ซึ่งต้องยอมรับถ้ำหลวงมันไม่ได้มีไฟอยู่แล้วนะฮะถูกคนร้ายทุบกระจกขโมยทรัพย์สินนะฮะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปร่วมกันช่วยกันค้นหาเนี่ยน้องๆทีมหมูป่าเขาว่าตอนนี้แจ้งความ
เอาไว้แล้ว เอาไว้แล้วล่ะนึกออกไหมขณะที่ก็ ผู้ใดพบเห็นเบาะแสฝากแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยฮะ
เพราะว่านี่ขนาดที่เขาไปทำงานกันเหนื่อยเหลือเกินคนร้ายมันก็ไม่จบอะ
ไม่ดีเลยฉกฉวยโอกาสในยามที่ทุกคนกำลังแบบนะลำบากใจอะไรหลายอย่างอย่างนี้ไม่ดีเลยค่ะ
ครับผมเอาละฮะก็เดี๋ยวช่วงหน้านะครับกลับมา เช็คสภาพอากาศ
ไม่อยากอ่านข่าวนี้เลยบอกเลยว่าฝนฟ้านี่แบบมาเต็มจริง
เต็มจริงนะเห็นว่ายังมีฝนต่อเนื่องเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังช่วงหน้าค่ะ
แล้วก็อุปสรรคคือน้ำถูกต้องเลยสภาพอากาศหลังจากนี้เป็นยังไง

ปกคลุมทะเลอันดามันภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้
ประกอบกับว่ามีลมตะวันออกเฉียงใต้
เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและอ่าวไทย

ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องกับมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ
โดยพยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า
ประเทศไทยยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
และมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออก

ก็ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก

หรือว่าน้ำป่าไหลหลากได้ด้วยนั่นเอง
ครับผมอ้าวนะฮะนั่นก็ คือเป็นเรื่อง สภาพ อากาศนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณมดดำ ช่วงนี้ก็มีแต่ฝนเลย
งงมาก พี่น้องสองคน ไปกินตัวเงินตัวทอง แต่ทะเลาะกัน งงอะไรอีกล่ะ

จริงนะฮะคืออย่างนี้ที่ชัยนาธนะครับ
ทางตำรวจเองเขาได้รับการแจ้งเหตุนะฮะ
ที่อำเภอสรรคบุรี
ตำรวจก็เลยไปที่เกิดเหตุนะครับ
กับทางอาสามนิธิร่วมกับตันยูที่จังหวัดชายนาฏนี่แหละ
พอไปถึงเนี่ยก็ไปพบศพนายสุคล
เนี่ยนะฮะใส่เสื้อสีฟ้าอย่างนี้นะครับ
อายุห้าสิบปีไปเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่หน้าสาราประชาคมนะครับ
อยู่ข้างของศพเนี่ยก็ไปพบว่ามีจอบเนี่ยนะฮะ

จากการพลิกศพนะครับพบผู้ตายเนี่ยถูกของมีคมนะครับ
ฟันเข้าที่ศีรษะนะครับ
ทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นแนวยาวเลยทีเดียว
มีแผลถูกตีด้วยของแข็งอีกหลายแห่งนะครับ
ไหล่ข้างซ้ายเนี่ยหลุดจากนั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าตรวจสอบที่บ้านของผู้ตายนะครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดพบศพนะครับประมาณสองร้อยเมตรนะครับ
ก็เรียกว่าหลังจากนั้นไปพบนะฮะสำลีเปื้อนเลือดนะครับระหว่างทางเข้าบ้าน
ส่วนในบ้านนะครับมีเศษขวดน้ำปลาอยู่นะครับ
แก้วแตกอยู่หลายจุดนะครับพร้อมกับกองเลือดด้วย
แต่จากการตรวจสอบนะครับไม่ใช่เลือดคน
แต่เป็นเรื่องของตัวเงินตัวทองเนื่องจากที่เดินเนื่องจากที่ทางเดินเนี่ยนะฮะ
มีขาของตัวเงินตัวทองเนี่ยตกอยู่ด้วย นะฮะแล้วก็ที่โต๊ะกลางบ้าน อืม
คุณมดดำน้องรถเมย์เขาบอกว่ามีหม้อเนี่ย
ทำไมไม่เรียกน้องมดดำบ้างล่ะทำไมเรียกน้องรถเม
จะให้เรียกว่าอีไหมล่ะ ต้องเรียกคุณมดดำแล้วน้องรถเมย์เอามา
คุณมดดำคุณมดดำนะฮะ เขาบอกโต๊ะกลางบ้านมีหม้อที่ใส่เนื้อตัวเงินตัวทองอยู่
แล้วก็รู้สึกว่าจะทำเป็นกับแก้มในการกินเหล้าอยู่นะครับ
โดยมีนายประทวนนินทัพนะฮะซึ่งเป็นน้องชายของผู้ตาย
แล้วก็นายจงรักยอดดำเนินนะฮะเป็นเพื่อนของน้องชายเนี่ย
ร่วมวงอยู่ด้วยนะครับ มีการสอบสวนเบื้องต้นก็ได้มีการรู้นะฮะบอกว่าเอ่อตอนแรกเนี่ยนั่ง
แล้วก็นายประทวนกับพี่น้องเนี่ยนะฮะก็ได้มีการทะเลาะกัน ใช้ขวดใช้แก้วนะฮะใช้จอบเนี่ยตีกันบริเวณหน้าบ้านนะฮะแล้วก็วิ่งไล่กันออกไปนอกบ้าน อืม
อย่างไรก็ตามนะครับในประทวนน้องชายผู้ตายเนี่ย
ยืนการบอกว่าไม่ได้ฆ่าพี่ชายตัวเอง

ก็นั่นไงตำรวจเองก็ไปชนะสูตรร่างกาย
ไปสอบปากคำเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากทั้ง
สองคนนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะให้การ

แต่ใครจะฆ่าล่ะก็มีอยู่แค่นี้
ไล่ตีกันออกไปอะ ตีกันเรื่องอะไร?

หรอกรถเมย์ว่านะเมา

เวลาพูดอะไรกันแล้วก็ทะเลาะกันอะไรแบบนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้นะพี่น้องคู่นี้เคยทะเลาะกัน
แล้วก็จับมันกดน้ำกันมาแล้วด้วย
คือเขาก็มีความโหดของเขาอยู่แล้ว

หุ่นยนต์เข้ามาแทนที่ในการผลิตยศผลิตรถ

นักฟุตบอลนะนักฟุตบอลในเกมอาจจะเป็นไปได้เนอะ

แต่ถ้าวันหนึ่งโสเพณีล่ะเธอ
ถ้าโสเพณีเป็นอะไรที่ไม่ใช่มนุษย
ตุ๊กตายางมันมีอยู่แล้ว นี่นี่นี่

ดูหนุ่มหนุ่ม ไม่ตุ๊กตายางมันมีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ แต่อันนี้

มีสถานบริการทางเพศรูปแบบใหม่
โดยทางลูมีดอร์ส

เขาเล่าว่าเขาได้ปลดปล่อยเธอเขาได้ปลดปล่อย อุ๊ยตัวนั้นตุ๊กตาตัวนั้นเขาเป็นปอดบวมเหรอทำไมเขาถึงได้ทำ นั่นน่ะ อีบ้า เธอฟังฉันสิลูกค้าเขาบอกว่าให้คำตอบแล้วว่าเขาต้องการความปลดปล่อย
และต้องการการแสดงออกทางเพศตามจินตนาการส่วนลึก
ซึ่งพวกเขาเนี่ยไม่กล้านำไปใช้ในชีวิตจริงหลังจากเปิดมาได้ไม่นานก็โดนกระแสโจมตีอย่างหนักเหมือนกัน
ว่าทางร้านแล้วก็กลุ่มลูกค้าเนี่ยมีความป่วยทางจิต

คุณเข้าใจหรือยังแนวแฟนพวกเราอาจจะไม่เข้าใจพวกเราบริสุทธิ์กันเกิน
ต้องคนอย่างนี้ น้องแบบโหดร้ายทารุณ ชอบแบบโหดร้ายซาดิส ชอบแปลกใหม่ ความแปลกใหม่ คืออะไร
มีความรุนแรงทางเพศ ผมเคยเห็นคนเอาแส้ตีก้นคุณนะคุณมดดำ
อีบ้า เนาะแต่ทางเจ้าของร้านบอกไม่ใช่คนที่มาใช้บริการไม่ได้ป่วย
คือมันเป็นการบริการรูปแบบใหม่คือเขาบอกลูกค้าที่มาเนี่ย
ส่วนใหญ่ต้องการจะหาประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็วิธี การใหม่ๆ อ๋ อ
ในการมีเซ็กซ์ของพวกเขาเพื่อว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของเซ็กซ์ในอนาคต เหรอ?
เมื่อลูกค้ามาที่นี่แล้วพวกเขาสามารถจิ้มได้เลยนะฮะ
ว่าเขาต้องการมีอะไรกับหุ่นยางตัวไหนอีกหน่อยหล่อนก็มีผัวได้เป็นหุ่นยางนะแองจี้
โดยมีตุ๊กตาเนี่ยเขาดัดจริต

คือตุ๊กตาเนี่ยตุ๊กตายางเนี่ย

คนเราไปหลงรักตามแอปพลิเคชันต่าง

กว่าจะเข้าไปจิ้มไปเลือกได้เนี่ยหนูต้องเก็บตังค์เท่าไหร่คะ?

ครั้งหนึ่งนะครั้งหนึ่งเลยเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ

พี่หนุ่มครั้ง พี่หนุ่มครั้งละหมื่นพี่หนุ่มได้อยู่กำไรอยู่ครั้งละหมื่น หกพันหกพันกว่า ฮะ

ไม่จั่วไง ไม่ติดต้องติดเชื้อนะไม่จั่วนะ
แต่ถ้าสมมุติต้องการใช้เวลาเยอะหน่อยไหมเธอ

สมมุติเราบอกเออเราแค่ชั่วโมงเดียวฟินาเล่

ใส่เข้าไปแล้วก็จะเห็นภาพสามมิติ

เหมาะกับคนที่ต้องการจินตนาการกว้างไกล

พิเศษกว่านั้นเขาสามารถถูก
เป็นภาพ คุณ

วิว เขาว่ากันว่าอย่างนั้น เออพาน้องชมวิว กัญชัยนะ

จะมาถึงบ้านคุณจะต้องบวกอีกเก้าพันบาท

ถ้าเกิดผมยอมจ่ายค่าตัวเครื่องบินให้เขามาได้ไหม
พี่ซื้อใหม่ทั้งตัวเลยดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้ไหม

บอกอ้าวแล้วถ้าสมมุติคนอื่นเขาทิ้งของชำรวยเอาไว้

ครั้งหุ่นพวกนี้จะมีการผ่านการพาสเจอร์ไร้
สบู่ต้านเชื้อแบคทีเรียชนิดพิเศษ
นี่โชคดีนะเรามาอ่านข่าวนี้ในวันที่เราทำกันเองนะ

คุณจะมานำเสนอเรื่องพวกนี้ให้เขาได้ยินนะ

ดูออนไลน์อยู่นะ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะจะมาฟ้องผมไม่ได้นะ
หนุ่มว่าพี่เหมียวกันนะคะ เออ พี่เหมียวอะพี่เหมียวดูออนไลน์อยู่ เนี่ยตอนเนี้ย ไม่ถึงพี่เหมียว เก่งไม่จริงนี่หว่าอย่างเงี้ย โอเคครับเบรก เออ
กันสักครู่ช่วงหน้าคุณหมูออกมาแถลงข่าว กับของ

แต่เขาบอกเขาคืนเงินไปแล้ว แต่คืนไม่ครบหรืออะไรวันนี้คุณหมูออกมาพูดว่ายังไง

เจ้าของธุรกิจพูดไม่จริงอะไรไม่รู้เนี่ยเพิ่ง

ฟ้องกันเละเทะกับวันนี้เดี๋ยวกลับมาครับ

สปาร์เคิลไวท์สูตรใหม่ไอซี่ฟรีส
ฟันขาวเย็นยาวนาน เอาละฮะกลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ
คุณหมูพิมพากามันเป็นประเด็นมานานแล้วล่ะ

คือไอ้เว็บไซต์เนี่ยคุณนึกออกไหมว่า
เราจะเคยได้ยินมาตลอดว่ามันจะมีเว็บไซต์เช่ากระเป๋า
เหมือนเว็บขายของอะไรอย่างนี้ไหม

แล้วก็เอานายมาเป็นพรีเซนเตอร์

คือถ้าเกิดว่าอย่างผมอยากจะใช้กระเป๋าสักใบหนึ่ง

แล้วก็มีค่าเช่ารายเดือนอีกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่

นายเนี่ยน่าจะเป็นพรีเซนเตอร์เว็บไซต์ขายของออนไลน์

บริษัทใหม่เพิ่งจดทะเบียนสองร้อยล้าน

ว่ามีการจ่ายเงินให้คุณหมูไปแล้วหกล้านกว่าบาท
แล้วคุณหมูเนี่ยโอนกลับมาเนี่ยห้าล้านกว่าบาท

เขาบอกว่าอ้าวแล้วตอนแรกไปรับงานเขาทำไม

เขาบอกสาเหตุที่ยกเลิกสัญญาทางเขาแจ้งว่าความคิดเห็นไม่ตรงกัน
คุณหมูก็เลยขอยกเลิกสัญญานะกับเขาด้วยว่าทำให้น้องเสื่อมเสียชื่อเสียงภายในระยะเวลาหนึ่งเดือน
สาเหตุเพราะมีนักศึกษาว่า มีเว็บไซต์เข้ามามหาวิทยาลัยแล้วเอาบัตรประชาชนนักศึกษาเนี่ยไปถ่ายเอาไว้
คือมันมีการเช่ามันมีการอะไรอย่างนี้ด้วยไงนะฮะแม่แม่จึงเห็นว่ามันมันไม่ชอบมาพากลไหมเอาบัตรประชาชนคนอื่นเขาไปถ่ายอะ
นางก็บอกว่านางมันไม่ค่อยชอบมาปรากฏแล้วยังมีโบชัวร์เป็นภาพน้องเนี่ยเกาคางที่ฮิตในโซเชียลเนี่ยนะฮะ
รูปนี้เป็นรูปที่มีลิขสิทธิ์ด้วยพอเซ็นสัญญากันปุ๊บงานถ่ายภาพยังไม่ทันจะเริ่มต้น
แต่เขาขอแม่หนึ่งรูปเพื่อเอาไปลงหน้าเว็บเป็นขวัญและกำลังใจให้พนักงาน
เขามาขอภาพนะฮะเรียกว่าภาพโปรไฟล์
ก็คือขอหนึ่งรูปก่อนเอาไปใช้งาน
นะฮะแต่เราไม่มีให้เขาก็แจ้งไลน์มาว่าขอรูปดังกล่าวไปใช้นะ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

แปลกใจอีกคนอะไรวะอยู่ดีโอนเงินมาก่อนตั้งหกล้านกว่า

ใช่แต่มันก็จะรู้สึกประหลาดนะเพราะปกติมันต้องวางมัดจำอะไร
ก็บสู้ตายแล้วล่ะนะแล้วก็บอกว่าแม้แต่ใบเสร็จรับเงิน
ก็ยังไม่เคยมาถามเลยว่าอยู่ดีโอนเงินมาไม่มีใบเสร็จรับเงินอะ
ไปถามเขาว่าไม่เอาใบกำกับภาษีเหรอแม่ก็ได้โอนเงินคืนไปอีกห้าแสน
แม่คืนเขาทุกบาททุกสตังค์เพราะแม่ต้องการเอาน้องนายเนี่ย
ออกจากเว็บไซต์อันนี้ให้เร็วที่สุดทางเขาอาจจะเข้าใจว่าห้าแสนคือค่าลิขสิทธิ์
แต่จริงแล้วคือค่านายหน้าจากทางพนักงาน
แล้วก็มีการหักหน้าที่จ่ายด้วยสามเปอร์เซ็นต์ทางฝั่งเขาต้องการหลักฐานแม่ก็ส่งให้ดู
สรุปคือแม่ไม่ได้รับเงินจากเขามาเลยแม้แต่บาทเดียว
สรุปคือในหน้าเอาเงินไปใช่ไหมอันนั้น นางก็ว่าอย่างนั้นไม่เกี่ยวกับนาง
ต้องมีนายหน้าอีก เนาะ ก็จบแล้วไง แล้วยังไงล่ะ
เนื่องจากว่าคนที่เขามาแถลงข่าวบอกว่าใช่คืนเงินไปแล้ว

ขอเงินที่เท่ากับที่น้องนายไปลงเนี่ยสามเดือน
ที่ใช้ไปเนี่ยสามล้าน
ขอเงินสามล้านขอเงินสามล้าน

จ่ายเงินมาสามล้านแล้วก็ออกหนังสือขอโทษให้ด้วย

คือจากนี้ไปไม่ใช้รูปน้องแล้ว

หมายถึงว่าโอเคเลยจบเลย สแตนบาย
จะไปไว้ที่มหาลัยไหนก็ว่ากันมาก่อนเดี๋ยวค่อยคิด
ไปต่างๆเนาะ ก็วันนี้คุณแม่ก็เอาทนายเจมส์ไปด้วยนั่งด้วยนะทนายเจมส์หล่อๆนะ อ๋อเหรอเหรอก็นี่ไงอยู่ทำเขาเขียนให้ไทยรัฐอยู่ไงทนายเจ
นั่นแหละเรารอกินรถอยู่นะคุณแม่ อะไรมีเขามีแฟนยังมีแล้ว ยุ่งกับเขา เขามีเมียแล้วไม่ใช่เหรอเธอเขามีเมียนะ
ทนายเจมส์นะ น่าจะมีสิ อืม เหมือนกัน เมื่อวานนี้ ไปถามเรื่องเขา
เฉยเลยดูสิอยู่ดี เมื่อวานนี้ฉันเห็นคนไปอวยพรชมพู่อารยา
เขาไปเซอร์ไพรส์กันถึงแบบเตียงนอนกันเลยเรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบน่ารัก

ก็จะมีทั้งคุณไอซ์อภิษดาเอมมี่มรกฏพี่หวันเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
แล้วก็เพื่อนพ้องพี่น้องที่เคยร่วมงานกันมา
ก็มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
งานนี้ค่ะนอกจากหลายคนจะประทับใจในมิตรภาพของแก๊งเพื่อนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ
หลายคนก็ยังแอบโฟกัสไปที่ชุดนอนของคุณชมพู่และผมเปียสองข้าง
บอกเลยว่าเป็นชุดนอนที่เรียบง่ายแล้วก็แบ๊วมากอะนะคะ
ส่วนเพื่อนก็ยังเอ่ยปากแซวอยู่บอกชุดนอนแม่ชม
แล้วก็เปียร์สองข้างของแม่อีกก็จะต้องบอกว่าเพราะแม่สะดวกแบบนี้นั่นเองนะคะ
งานนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากคุณน็อตวิสรุธสามีเป็นอย่างดีเลย
จึงได้ออกมาเป็นแบบนี้ที่เราเห็นกันในคลิปนะคะ

นี้ จริง คือหน้าสด หน้าสดด้วยคุณแม่
ไม่มีเครื่องสำอางแต่ว่าสวยเป๊ะอยู่นะ

ไม่เขาอาจจะแบบว่าพรุ่งนี้เช้าตื่นมาแกะมา
บางทีมันอาจจะเป็นหยิกบางคนเขาก็ถักเปียไว้นอนก็ได้นะ

ตื่นเช้ามามันจะฟูสวย

อ๋อเหรอมีจริงใช่ไหมคนถักเปียเนอะ

อันนี้ฉันรับในฐานะที่ไม่เคยมีเปียเนอะ

แล้วเช้าเวลาแกะเนอะมันจะหยิก

แต่มายูมันขี้เกียจไม่ยอมให้แกะมันก็หลับเหมือนกัน

ก็เลยส่งไลน์เข้ามาหาผมบอกว่า
เมื่อสักครู่นี้ภาพของน้องนายที่ขึ้นอยู่ทำมืออย่างนี้
ที่เอาไปขึ้นจริงแล้วเนี่ย
ใช่รูปนั้นนะฮะทีนี้คุณหมูก็เลยไปขออนุญาต
เอาไปใช้หนึ่งเดือนแค่ในเว็บไซต์เท่านั้น
ไม่ได้บอกว่าจะมาขึ้นอะไรกันกลางแจ้งแบบนั้น
เพราะฉะนั้นคุณนายหมูก็ไม่ผิดนะสิ

เป็นเพื่อนพี่สาวผมเองคุณโต้งเนี่ยแกก็เลยส่งมาบอก

กำลังงงเมื่อกี้เอ๊ะวันนี้เราอ่านข่าวพี่ไก่เหรอ

คือสนเนี่ยเขาไปเล่นละครให้ช่องสามใช่ไหม

คนก็เลยไปตั้งประเด็นบอกว่าสนิทกับพี่ไก่มากอะไรอย่างนี้

มีพี่ที่เคารพแล้วคอยดูแลกันไปอะไรอย่างนี้
บางคนก็ไปตั้งประเด็นว่าเขารักกันนะ
นักข่าวไปถามบอกว่าล่าสุดเนี่ยนะพี่ไก่บอกว่า
ชอบเราก็คือชอบสนเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะ
ตนก็ตอบว่าพี่ไก่เป็นพี่ที่เคารพ
เป็นพี่ที่ผมรักครับคือไม่รู้จะพูดอะไรจริง
ผมว่าพี่ไก่ไม่ได้สื่อไปในเชิงลึกแบบนั้น
เราก็ทำงานแล้วก็เจอเขาที่กองตลอด
ก็เป็นพี่น้องที่รักกันก็ดูแลกันไป

ถ้าพี่ไก่เขาจะชอบเราจริงแบบนั้น
สนก็บอกยืนยันคำเดิมว่าเป็นพี่ที่เคารพ

ถามว่าต่อไปจะเกรงไหมที่คนจับตามองเรื่องนี้

เพราะว่าเจอกันอยู่เรื่อยที่กองอยู่แล้วนะฮะ

บอกเขาดูมีอาการเขินเวลาอยู่ใกล้เนี่ยทำงานด้วยกันเนี่ย

ตั้งแต่ผมรู้จักเขาเมื่อห้าปีก่อนจนกระทั่งตอนนี้เขาก็เป็นพี่ที่น่ารักเหมือนเดิม
เพื่อนมีแซวไหมถึงข่าวนี้

พี่เขาอาจจะพูดเป็นสีสันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
นักข่าวถามต่อบอกว่ากลัวสาวเข้าใจผิดไหม
สนตอบบอกคือทุกคนเนี่ยก็ไลน์มาถามว่าอันนี้คืออะไรเป็นยังไง

ข่าวกับพี่ไก่เราโดนมาหลายครั้งแล้วจนพอวันนี้เนี่ยพี่ไก่มาพูดมันกลายเป็นว่าตอกย้ำหรือเปล่า

จริง เอ็นดูป้า สนก็บอกพี่ไก่เป็นคนชัดเจน
เขารักผมแบบน้องไม่มีอะไรมากกว่านั้น

แกก็บอกว่าแกรักคือเขาเรียกอะไรนะแกไม่ค่อยเกลียดใครอะพี่ไก่อะ

พี่ไก่แบบไม่ค่อยเกลียดใครทำไมหนุ่มกัญชัยเกลียดแม่งทุกคนเลย
เลขอย่างพี่ไก่เคยมีคนชอบแบบชอบพูดเล่นชอบอะไรอย่างนี้
เจอใครกันเป็นคนที่แบบว่าอัธยาศัยดีอะไรอย่างนี้

แต่เขาก็นานหน่อยก็คนเดียวไม่เหมือนคุณแม่นะ

จะเล่นกล้ามเนื้อหน้าท้องเหรอ บ้ายอมเจ็บงั้นน่ะ วันดีคืนดีนักมวยเอาแส้ เล่นกล้ามเนื้อ
เคี่ยนตูด เคี่ยนก้นแป๊ะแป๊ะแป๊ะ จริง บ้าหรือเปล่าไม่รู้ อีบ้า นี่ชาคริตถอยรถ

ไม่มี ถอยให้เขายังไม่มีปัญญา มีแต่ให้ มีแต่ถอยเขาปล่อยให้เขา
เปาซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เปิดใหม่
จัดการสิ่งสกระปรกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ

ก็เป็นข่าวของคุณชรจินดาโชธแล้วก็หวานใจ

แต่ก็ยังคงช่วยกันประคับประคองความรัก
แล้วก็แบ่งเวลามาเจอกันอยู่เสมอล่าสุดก็ไปเจอคุณชรจินดาโชธค่ะ
ก็เลยออกปากมาอัปเดตกับเรื่องนี้สักนิดนึง
ถามถึงเรื่องหัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
คุณช้อนบอกว่าเจอกันน้อยครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมทำงาน
สองงานก็คือทำด้านการแสดงแล้วก็ทำนิทัศกาลช่วยเหลือด้วย

ฉะนั้นอาทิตย์หนึ่งจะว่างเจอกันแค่วันเดียว
เขาก็ขายเสื้อผ้าด้วยแล้วก็ทำให้ไม่ค่อยได้เจอกัน
แต่เราก็เน้นอัปเดตกันมากกว่าค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยเขาดูเซ็กซี่บ่อยเลยมีห่วงไหมก็ไปถามคุณช้อน
คุณช้อนบอกว่าบอกไปตั้งหลายปีแล้วครับ

คือผมว่าด้วยคนเราเขาเป็นแบบนั้นมานาน

แล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นความมั่นใจของเขา

อันไหนที่เราว่ามันเกินไปก็บอกเขา

ผู้หญิงทุกคนต้องการคำชมมากกว่าติ

แต่เหมือนว่าช่วงนี้เขาจะใส่ชุดแบบนุ่งน้อย

ไม่เคยแม้กระทั่งแบบว่าอยู่ในห้องแล้วมี
ว่ายน้ำยังไม่กล้าใส่เลย จริง จริงเหรอ ภรรยาคุณกล้าใส่ไหม จริงป่ะ คุณเป็นคนทำไมไม่กล้าเหรอ ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน ใส่ คือถ้าถ้าอยู่ในในณตอน
ถ้าอยู่ในแบบว่าที่ส่วนตัวในแบบเป็นภูวิลล่าตัวเองในห้องตัวเอง
ยังกล้าใส่แต่ถ้าให้ออกข้างนอกหนูยังไม่กล้า ไม่แต่เขาเป็นผู้หญิงไม่ ได้เขินเขิน เขิน เนี่ยดูสินางเซ็กซี่นะเธอเนี่ยคุณเนี่ย คุณถ่ายอย่างนี้ได้ไหมคุณถ่ายอย่างนี้ได้ ไหมใส่เสื้ออย่างเงี้ยแล้วคุณใส่อย่างเงี้ยถ่ายได้ไหมทำไมอะ ไม่ได้ รถเมย์ไม่ได้
นี่นางไปอยู่กับน้องสาวนางนะน้องสาวนางไปเรียนซัมเมอร์นะเธอ
ใช่ไม่ไม่เขาไปกับโอนอันนั้นเขาไปมาสักพักแล้ว

ผมยังไปรูดซิปชุดสปอร์ตเกิลของเขาไม่ได้เลย

ตาย อะ ก็ชัด
อยากโชว์อะคนเรามันมีความมั่นใจไม่เหมือนกันคือหมาย

เขาหมายถึงอย่างนี้เปล่าถ้าเป็นรถเมย์เข้าใจนะ

หมายถึงชุดที่เป็นแบบชุดสปอร์ตเกิลเขาไปอย่างนี้
อาจจะมองว่ามันโป๊ เออยังไป
จะไปแตะไม่ได้แล้วดังนั้นเขาจะไปเที่ยว

ป้องแล้วก็ส่งเสริมเท่านั้นเอง แค่ชุด sport girl ซึ่งไม่โป๊เท่าไหร่เนี่ยเขายังไม่ให้ยุ่งเลยค่ะ

เออประมาณอย่างนั้น อย่ายุ่งที่จะใส่ฉันสวย

คุณพระดำใส่ผ้าถุงตีโป่งอยู่ทุกวันลงว่ายน้ำ
ชาคริสถอยรถเบ้นป้ายแดงให้น้องแอนแฟนของเขาเนี่ยนะครับ
แล้วก็บอกว่าขอบคุณมากที่สร้างครอบครัวด้วยกันเนี่ยนะฮะ
ลูกนางนะเด็กน้อย นะครับ
เอาละฮะก็เรียกว่าตั้งแต่ชาคริสแย้มนามเนี่ยนะฮะ

ก็ดูเหมือนเจ้าตัวจะรักครอบครัวแบบสุดเลยนะครับ

ที่ติดคุณพ่อแบบไม่ยอมห่างไปไหนกันเลยทีเดียวตอนนี้นะฮะ

คุณชาคริสก็เลยขยับขยายด้วยการถอยรถ

ไปไหนมาไหนจะได้สะดวกนะครับ
นี่นะฮะคือฉลองครบรอบหนึ่งเดือนรับขวัญลูกชายแหละ

คอนเสิร์ตเธอคอนเสิร์ตเขาแต่งกันหมดเลย

แต่งหญิงจัดเต็มผมนี่ยาวสลวยสวยเก๋

แต่นางหมายถึงอ้ำอธิชา
ตินะ สวยกันนี้ก็พี่อ้ำ อะไร จะไปแวงทำไมโนม

พูดเฉยๆเออ สวยกว่านี้ก็อ้ำอธิชาติจะไปแหวงเขาทำไมวะ อะไรเราก็หน้าเขาส
วยอะเออ พรุ่งนี้วิเคราะห์
ทางเราก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมทุกทีมทุกภาคส่วนนะครับ
ในการช่วยเหลือน้องทั้งสิบสามชีวิตด้วยขอให้น้องปลอดภัยนะครับ